คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องให้ความสำคัญกัน
คือมีคุณแม่คนนึงค่ะพาลูกสาววัยสิบห้าปีไปโรงพยาบาลด่วนเลย
เพราะว่าลูกเนี่ยมีอาการชักเกร็งคือมือแล้วก็เท้าเนี่ยจีบ
ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าพนักงานเวรเปรย์ที่
เวลาปกติเราไปถึงโรงพยาบาลเขาจะออกมารับคนไข้ค่ะ
ล้อเลียนลูกสาวคุณแม่บอกคุณแม่รับไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
คุณแม่ท่านนี้เนี่ยร้องเรียนเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชน
เล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
พาลูกสาวที่มีอาการชักเกร็งมือจีบเท้าจีบ
ไปที่โรงพยาบาลในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พอไปถึงก็มีพนักงานเวรเปรย์เข้ามารับตัวค่ะ

อาการของคนชักเกร็งที่มือจีบเท้าจีบเนี่ย
คือนิ้วมือทุกนิ้วมันจะจีบเข้าหากันหมดเลย
แล้วก็เกร็งทั้งมือทั้งเท้าด้วยนะคะ

มีพนักงานคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ายังไงรู้ไหม อืม
เอ้าทำไมไม่รำมาล่ะจีบมาทำไม
คือก็ไม่รู้แหละว่าตอนนั้นพูดเพราะว่าอยากให้ผ่อนคลาย

แต่คนเป็นแม่และคนเป็นลูกที่ได้ยินแบบนี้ค่ะแม่
คุณแม่ท่านนี้เธอบอกว่าไม่พอใจเลย
สถานการณ์แบบนี้มาล้อเล่นแบบนี้เหรอ
ล้อเลียนแบบนี้เหรอมันสมควรหรือเปล่า
จากนั้นพนักงานเวรเปรย์คนนี้ก็พาลูกสาวเธอไปในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็กลับออกมาตอนประมาณสักสองทุ่ม
ไปโรงพยาบาลตอนเย็นกลับออกมาตอนสองทุ่ม
สภาพก็คือเข็มน้ำเกลือคาอยู่ที่มือซ้ายค่ะ
ยังไม่ได้เอาออกเลยนะแต่ถุงน้ำเกลือไม่มีนะคะมีแต่เข็ม
แล้วพนักงานคนนี้ก็บอกว่าอ้าวกลับบ้านได้แล้ว
แม่ก็งงอะค่ะว่าให้กลับพร้อมเข็มน้ำเกลือเลยเหรอ
มันได้ด้วยเหรอไม่เคยพบเคยเจอ
เวรเปรย์ก็ว่าเอ้าทำไมน้องถึงมือจีบ
ทำไมน้องถึงไม่ลำไม่ยกมือลำยกมืออะไรขึ้นมาเลย
ทำไมน้องอยู่แต่ท่าจีบท่าเดียวให้กลับมาบ้านพอดี
ก็เห็นเข็มค่ะที่มืออยู่

ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่เอาเค็มออก
เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอีกสองวันน้องก็กลับมาคืน
ครับคือใครใครเป็นคนพูดครับตรงนี้

อ้าวแล้วจะให้คาอยู่สองวันเนี่ยนะ
แล้วยังไงอะคาไว้คาไว้ขอเหตุผลว่าคาไว้ทำไม
เอาออกแล้วเสียบใหม่ก็ได้เรื่องของการเข็นน้ำเกลือเนี่ยนะ
เออคือมันติดเชื้อได้นะเอาจริงมันอันตราย

พอถึงบ้านได้แค่ครึ่งชั่วโมงเองไม่ต้องรอสองวันแล้วค่ะ
กำเริบอีกก็เลยต้องรีบพาลูกกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้ง

ก็พาลูกสาวเธอเข้าห้องฉุกเฉินอีกเหมือนกัน
ต่อมาเลยสอบถามทีมแพทย์เลยเรื่องเข็มน้ำเกลือว่า
ปกติแล้วเนี่ยเขามีการให้เข็มน้ำเกลือแถมกลับบ้านไปด้วยเหรอคะ

ทีมแพทย์บอกเลยว่าจริงมันเป็นความผิดพลาด
ต้องขอโทษด้วยก็คือขอโทษมายังคุณแม่แล้วก็ขอโทษมายังน้องนะคะ
คุณแม่ท่านนี้เลยบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลนะคะ
ช่วยอบรมพนักงานเวรเปรย์ให้พูดจาดีกับคนไข้
และญาติเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้
แล้วก็ไม่เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าขุนคล่องหมองใจอะไรกัน
คือมันเป็นอาการป่วยนะคะ
มันเป็นภาวะชักเกรงอาจจะเป็นแพนิก
หรืออะไรก็แล้วแต่ภาวะตื่นตระหนกหรืออะไรก็แล้วแต่
ทำให้เกิดภาวะนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรเอามาล้อเลียนกัน
นะคนเขาป่วยเขาเป็นญาติเขาก็ทุกข์ใจมากพออยู่แล้วนะครับ